วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
มีกำหนดที่จะไปร่วมพิธีศพของเหยื่อผู้เสียชีวิต
จากเหตุการณ์กราดยิงที่ห้าง Terminal Twenty One โคราชนะครับ
ซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก่อติดในพื้นที่ครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียรายงานมาจากวัดสุทธจินดาวรวิหารจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับคุณทัศนัยคุณอรัชพรครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสุทธจินดาวรวิหารนะครับ
ซึ่งวัดแห่งนี้จะเป็นจุดที่สองที่ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
จะเดินทางมาร่วมพิธีศพเกี่ยวกับเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ถูกกราดยิงภายในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันนะครับที่จังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเหตุการณ์นี้อย่างที่ทุกคนทราบนะครับที่เกิดขึ้นก็คือในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์
ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์ที่สิบกุมภาพันธ์
โดยขณะนี้นะครับด้านหลังของผมเนี่ยจะอยู่ที่สาราหนึ่งนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเตรียมการนะครับ
เพื่อรอรับขบวนของทางพนักท่านทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการกำหนดการนะครับของทางพลเอกประยุทธ์นั้น
จะเดินทางไปที่วัดโพก่อนนะครับซึ่งที่นั่นเป็นที่ตั้งศพของดาบตำรวจชัชวานทองแท่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาที่ถูกจ่าสิบเอกคลั่งกราดยิง
ขณะกำลังสกัดเส้นทางหลบหนีทางนี้ครับทางพลเอกประยุทธ์จะเข้ากล่าวแสดงความเสียใจ
และให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและจะร่วมพิธีรดน้ำศพดาบชัชวาลด้วย
ก่อนที่จะเดินทางต่อมายังวัดสุทธจินดาวรวิหารแห่งนี้นะครับซึ่งที่นี่อยู่ห่างจากวัดโพ
ประมาณสองกิโลเมตรซึ่งที่สารห้านั้นจะเป็นที่ตั้งศพนายสมเกียจ
วิชุปัญญาพาณิชย์อายุห้าสิบสี่ปีที่เสียชีวิตจากการถูกคนร้ายยิง
และถูกไฟคลอกเสียชีวิตโดยนายกรัฐมนตรีนั้นก็จะทำการร่วมพิธีศพ
และก็จะเข้าให้กำลังใจนาย ขออภัยครับทางนางพิมถินัน
วงสุวรรณภรรยาของนายสมเกียจด้วยจากนั้น จะเดินทางมายังที่ศาลาหนึ่งนะครับ
ซึ่งสารานี้จะเป็นสาราที่ตั้งศพของทางนายสุริยะลิมปัชญา แล้วก็นางสาวปรัชญานวลรักษา
และเด็กชายปรมะริมรัชตามอนสามพ่อแม่ลูกนะครับ
ที่เสียชีวิตถูกยิงภายในร้านขายเสื้อผ้าที่บริเวณชั้น แอล จี
โดยศพสามพ่อแม่ลูกนั้นได้สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ที่ติดตามข่าวนี้เป็นอย่างมาก
เพราะนางสาวปรัชญานั้นเสียชีวิตอยู่ในลักษณะของการนอนกอดลูกโดยมีสามีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆนะครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวของผมนั้นได้พูดคุยกับนายณัฐนนท์โพธพันธ์พี่ชายของนางสาวปรัชญานนท์รักษาด้วยนะครับ
เขาได้มีการบอกว่ายังคงโกรธแค้นผู้ก่อเหตุและก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวเขา
และเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงเกินกว่าที่จะรับได้
โดยทั้งสามคนนั้นเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็รักกันมากไม่ว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกัน
ส่วนสาเหตุที่นำศพทั้งสามคนมาไว้ที่วัดเดียวกันเพราะทั้งสามคนรักกันมากนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ
แล้วก็อย่างที่ผมได้มีการบอกนะครับก็คือขณะนี้ด้านหลังเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเตรียมการที่จะรอขบวนของทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
โดยหลังจากที่เสร็จสิ้นจากที่นี่นะครับภารกิจต่อไปก็คือทางพลเอกประยุทธ์นั้นจะเดินทางต่อไปที่วัดสามัคคีนะครับ
ซึ่งจะไปร่วมพิธีศพเด็กชายรัชชานนท์กาญจนาเมศก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังกองบินหนึ่ง
แล้วก็จะเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครต่อไปและนี่คือบรรยากาศล่าสุดจนถึงณขณะนี้ที่วัดสุทธจินดาวรวิหาร
ผมณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ
ขอบคุณคุณนัทพงศ์นะฮะตอนนี้ผู้สื่อข่าวเรายังคงเกาะติดในพื้นที่อยู่นะฮะจนกว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นลงไปนะครับค่ะ